รถตู้โดยสารทั้งหมดที่อยู่โดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
จะต้องย้ายไปจอดในพื้นที่สถานีขนส่งของผู้โดยสารกรุงเทพ
ทำให้ประชาชนผู้ใช้บริการกังวลนะครับว่า
จะไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง
แต่ว่าคณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะยืนยันครับว่า
เตรียมแผนอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการอย่างเต็มที่แล้ว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
พื้นที่ด้านทิศตะวันตกของสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร

เป็นหนึ่งในสามพื้นที่ที่จะใช้รองรับรถตู้โดยสารในอีกสามเดือนข้างหน้า
ตามแผนการจัดระเบียบรถตู้ระยะที่สาม
คณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะ
ได้ลงพื้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนนำรถตู้โดยสารทั้งหมด สี่พันสองร้อยห้า คัน
จากอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ย้ายมาให้บริการที่สถานีขนส่งกรุงเทพทั้งสามแห่ง
ประชาชนส่วนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์โดยไม่เห็นด้วย
กับการย้ายสถานที่ให้บริการในครั้งนี้
เนื่องจากมองว่าจะไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง
เช่นเดียวกับประชาชนที่ใช้บริการเป็นประจำ

เพราะพื้นที่ภายในขนส่งหมอชิดยังแออัด
ขณะที่การจราจรโดยรอบก็ยังติดขัด ณตอนนี้ตรงนี้มันแน่นอยู่แล้วครับผมย้ายเข้ามาอีกมันก็จะแน่นเยอะจะแน่นเข้าไปอีกครับผมแล้วก็ รถมันก็ติดอยู่

เตรียมไว้สำหรับให้จอดรถตู้สายเหนือ
และตะวันออกเฉียงเหนือ สองพันสี่สิบหก คัน

จะย้ายมาจอดที่สถานีขนส่งสายใต้

จะย้ายไปจอดที่สถานีเอกมัย
รวมประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ คัน
เราได้ทำการจัดระเบียบมาเป็นระยะที่สามแล้ว

ระยะที่สองเป็นการนำรถตู้

ผลการตรวจพื้นที่ในวันนี้ที่
หมอชิดก็มีพื้นที่ที่รองรับ
ที่มีความพร้อมนะครับที่จะสามารถที่จะ
รองรับรถตู้ที่จะเข้ามาในในพื้นที่ได้ครับ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
คณะทำงานจะประกาศให้ผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร

ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้
และจะย้ายจริงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน
แม้จะมีการประเมินว่าพื้นที่ภายในสถานี

จะมีศักยภาพเพียงพอรองรับรถตู้โดยสารได้

บขศจะต้องมีการคืนพื้นที่ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ทำให้ในอนาคตรถตู้โดยสารที่ให้บริการจุดนี้
จะต้องมีการโยกย้ายกันอีกครั้งครับ
บขศยืนยันว่าเมื่อต้องคืนพื้นที่ให้การรถไฟ
ในภาพรวมการให้บริการประชาชนจะไม่เดือดร้อน
เนื่องจากมีการเตรียมการไว้แล้ว
เป็นธรรมชาติครับเราเราเองก็ต้องย้ายเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าผมผมเรียนว่าในภาพรวมเนี่ยของของประเทศ
ในภาพรวมของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะไม่เดือดร้อนนะครับ
การพิจารณาที่จะย้ายบขสก็ต้องคำนึงถึงความเดือดร้อน
ของพี่น้องประชาชนและคำนึงว่าให้เขาสะดวกมากที่สุดครับ
สำหรับในช่วงหกเดือนแรก
จะขอความร่วมมือให้ขอสมกจัดรถเมล์ปรับอากาศจำนวน สิบห้า คัน
วิ่งรับส่งผู้โดยสารจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารทั้งสามแห่ง
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน